ด้านหลังนี่ถึงตายเลยเหรอ?
กับเรื่องกางเกงในคุณผู้ชม
นี่ไง แทงกันดับแค้นจัดใส่กางเกงในผิดตัว ยังไง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปดูกันหน่อยถึงตายเลยจริงใช่ไหม
เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่มของเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
บ้านเช่าหลังนี้นั่นแหละโอ้โหดูรอยคราบเลือดอยู่ที่พื้นเต็มไปหมดเลย
นี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ
คนเจ็บเนี่ยนายนนอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวไทยใหญ่ค่ะ
โดนแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าหน้าอกสองแผลอาการหนักเลยนะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลลำปางและเสียชีวิตช่วงเช้ามืดเมื่อวาน
อีกคนนึงคือในเดือนคำฉายอายุ ยี่สิบสาม ปีโดนมีดปลายแหลมแทงเขาที่เอวค่ะ
กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วในที่เกิดเหตุเนี่ย
ตอนไปตรวจสอบดูนะก็เจอมีดปลายแหลมเปื้อนเลือด
นี่โอ้โห มีดยาวเป็นสิบนิ้วเลยอะ ตกอยู่ในจุดที่ เกิดเหตุค่ะ อื้อ ฮือ
แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือเขาบอกว่าแม่เล่าให้ฟังนะ
แม่ของในเดือนคนเจ็บในเดือนเนี่ยลูกฉันส่วนดนเนี่ยเป็นหลานของฝั่งผัว
ทีนี้ เดือนกับดนเนี่ยเดือนกับนนเนี่ยนอนอยู่ในห้องเดียวกัน
แล้วนนเนี่ยจริงมาอยู่บ้านนี้ได้เดือนกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็นั่งกินเหล้าด้วยกัน พอเมาได้ที่แล้วเดือนลุกไปอาบน้ำ อืม
พออาบน้ำเสร็จปั๊บออกมาหยิบกางเกงในที่ตากไว้ใส่
แต่ดันหยิบผิดไม่ได้หยิบกางเกงในตัวเองไปหยิบกางเกงในของนายนนท์
ก็ไม่พอใจสิก็เถียงกันแล้วจังหวะนั้นน่ะนนไปหยิบมีดมาแทง
แทงลูกฉันเนี่ยที่เอวแล้วก็แย่งมีดกันไปมา
ทีนี้ลูกฉันก็เลยแทงเขาที่อกแทงไปสองแผล
แล้วก็มาเคาะประตูบอกแม่แม่ช่วยด้วยแล้วจังหวะนั้นน่ะลูกสาวอะ
เห็นว่าพี่ชายโดนแทงใช่ไหมเปิดประตู
แล้วพาพี่ชายเข้ามาในห้องโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยมา
นนท์มันนอนเจ็บอยู่แล้วมันก็เจ็บเยอะด้วยไง
เพราะว่าโดนแทงเขาที่หน้าอกสองแผล
เอาตำรวจก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วท้ายที่สุดก็เสียชีวิต
นี่ไงทะเลาะกันด้วยเรื่องกางเกงใน
หยิบกางเกงในจากราวมาใส่แล้วก็ใส่ผิดตัว